เขาบอกว่ามันทั้งร้องทั้งเต้นได้
สรุปมันเป็นสิงสารสัตว์หรือมันเป็นคนกันแน่
เรารวบรวมเอาไว้แล้วมีตัวอะไรบ้างไปดูเลยครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์
รายการเราก็นำเสนอบ่อยมาก
วันนี้เราเลยอยากรวบรวมเรื่องราวของเหล่าสัตว์
ที่ออกมาร้องมาเต้นอย่างน่ารักให้ชมกัน
จะน่ารักขนาดไหนและมีสัตว์อะไรบ้าง

เริ่มกันที่นกกระตั้วแสนรู้ตัวนี้ก่อน
ว่ากันว่าถ้าได้ยินเพลงที่ชอบปุ๊บ
ก็พร้อมร้องและเต้นปั๊บเลยจ้า
โห เสียงเจ้ยแจ้วเลยนะเนี่ย
ซึ่งเป็นนกกระตั้วแสนรู้วัยสิบห้าปี
อาศัยอยู่ในบ้านของคุณจอยจังหวัดสุรินทร์
คุณจอยเล่าว่าเจ้าฟูจิเป็นนกที่มีนิสัยล่าเริง
อีกทั้งยังชอบออกลีลาการเต้นและร้องเพลงอีกด้วย
โดยมันมีเพลงโปรดที่ได้ยินปุ๊บก็ต้องร้องปั๊บ
นั่นก็คือเพลงเตางอยของนักร้องสาวหมอลำชื่อดัง
อย่างคุณจินตลาภูลาภ
และเมื่อคนในบ้านเผลอเมื่อไหร่
เจ้าฟูจิก็จะชอบเปิดกล้องออกมาเดินเล่นเองเป็นประจำ
แล้วก็จะมาขับร้องเพลงให้คนในบ้านได้ฟังแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
ไปต่อกันที่เจ้านกแก้วตัวนี้
ที่มาร้องเพลงสุดฮิตในตอนนี้เสียงจะเพราะขนาดไหน

เรียกได้ว่าดังสุดเลยทีเดียว
สำหรับเพลงทรงอย่างแบดที่นอกจากจะทำให้น้องๆหนูๆวัยฟันน้ำนม
ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว

เจ้านกแก้วที่จังหวัดสุรินทร์ร้องเพลงนี้ได้อีกด้วย
และไม่ได้ร้องเป็นคำด้วยนะ
แต่ร้องเป็นเพลงเลยทีเดียว
นกแก้วตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าโคโค
เป็นนกแก้วสายพันธุ์แอฟริกันเกรย์

จริงแล้วเลี้ยงนกแก้วสองตัว
ก็คือเจ้าโคโคกับเจ้าบรูโนเป็นคู่กัน
และที่เจ้าโคโคร้องได้แบบนี้
ก็เพราะว่าคุณแม่ร้องเพลงทรงอย่างแบดให้น้องฟังบ่อย
จนเขานั้นสามารถจับได้และร้องตาม
และร้องแบบนี้ทั้งวันวนไปวนมา
แหมน่ารักซะจริงเลยนะเจ้าโคโค
และสัตว์น่ารักตัวสุดท้ายที่เรานำมาฝาก
นั่นก็คือน้องพลอยอุรังอุตังสายแดน
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
โหยพลิ้วสุดๆเลยจ้ะน้องพลอยจ๋า
น้องพลอยเป็นสาวละอ่อนผมยาวตาโต
ใส่กางเกงสีแดงออกมาโชว์ลีลาโคเวอร์แดน
ลิซ่าแบล็คพิงท่านี้เลยนอนกับพื้น

น้องพลอยคือลิงอุลังอุตังสายแดนซ์
ที่อยู่ในสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค
เมื่อวันเด็กที่ผ่านมาเป็นอะไรที่น่ารักมาก
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ก็แวะไปชวนน้องพลอยเต้นได้นะครับ
โอ้โหน่ารักจังเลย

ร้องเพลงทรงอย่างแบดได้เหมือนคนอีกค่ะ

เพราะกว่าคุณชนะอีกเนอะ ใช่

สัตว์มีความสามารถมากมาย